เหตุการณ์นี้เป็นอันตรายจากแก๊งเงินกู้นอกระบบ
แก๊งหมวกกันน็อกครับคุณผู้ชมพี่ปอครับ

บอกว่าก่อนหน้านี้ไปกู้เงินจากแก๊งปล่อยกู้นอกระบบนั่นแหละ
กู้มาเจ้าแรกแต่หมุนเงินจ่ายให้เขาไม่ทัน
ก็เลยไปกู้เจ้าที่สองเจ้าที่สามเจ้าที่สี่

แล้วสุดท้ายโดนตามทวงหนี้แรกก็ด่า
หลังขู่ล่าสุดมาทวงเงินแล้วไม่ได้
ทำลายข้าวของไปดูหลักฐานและเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ

ในพื้นที่อำเภอกันธรวิชัยที่จังหวัดมหาสารคาม
สองพี่น้องเป็นแม่ค้าขายอาหารที่ร้านแห่งนี้ครับ

อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบและช่วยเหลือหน่อย

ก็ยอมรับว่าก่อนหน้านี้ไปกู้เงิน

เป็นเหมือนกับแก๊งหมวกกันน็อกอะครับ

โปรยนามบัตรไว้ โปรยนามบัตรเอาไว้

จ่ายวันละห้าร้อยต่อ ยี่สิบสี่ วัน

ทีนี้ดอกมันเริ่มทบต้นแล้ว ค่ะ

ไปกู้อีกเจ้าหนึ่งเป็นเจ้าที่สอง

ทีนี้พอส่งเจ้าที่สองไม่ทัน

มาโปะเจ้าที่สองและทำแบบนี้ฮะ

รายแล้วพี่ปอคุณผู้ชมครับ

หลายแสนครับพอจ่ายไม่ทัน

มีขู่ท้าให้ไปแจ้งความ

จริงเขาไม่ต้องการจะเบี้ยวนะฮะแม่ค้าบอก
แต่มันหาเงินส่งให้ไม่ทันขอผัดไปหนึ่งวันได้ไหม

ตกลงกันไม่ได้มีปากเสียงกัน

มาทำลายอุปกรณ์ทำมาหากินฉันทำไมล่ะเนี่ย

ช่วยตรวจสอบและแก้ปัญหาเรื่องของ
การปล่อยกู้นอกระบบ

ก็ขอผ่อนเขาก็บอกว่า

พี่ถึงจะขอเจรจาได้

พี่ไม่ตัดเลยพี่พอแล้ว

เขาก็ไม่ยอมเขาจะให้หนูตัดส่งวันวันเมื่อวานอะ

ไม่อยากตัดไม่อยากเป็นหนี้อีก

ในพื้นที่มหาสารคามว่าจะมีการตรวจสอบ
เรื่องนี้อย่างไร การใช้ความรุนแรงย้ำนะ ค่ะ

เจอแบบนี้มาเยอะแล้วนะที่มาทวงหนี้แบบนี้นะคะ